สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับท้องฟ้าที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะจากอิทธิพลของไซโคลนอัมพันธ์
ซึ่งถึงแม้ว่าไซโครนนะคะจะเคลื่อนตัวไปยังประเทศบังกลาเทศหลังจากนี้
แต่กลับส่งผลกระทบทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
มรสุมที่ปกคลุมบริเวณอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะ
ทำให้ สี่สิบ จังหวัดในประเทศไทยหลังจากนี้ต้องเฝ้าระวังลมกระโชกแรง
และอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้มีจังหวัดอะไรบ้างเราไปตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ สุโขทัย ลำพูน กำแพงเพชร ลำปาง พิษณุโลก แพร่ พิจิตร น่าน เพชรบูรณ์
ภาคอีสานมีจังหวัดเลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู ขอนแก่น อุดรธานี กาฬสินธุ์ หนองคาย นครราชสีมา บึงกาฬ บุรีรัมย์ สกลนคร สุรินทร์ และนครพนม
ภาคกลางมีจังหวัดกาญจนบุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ และสุพรรณบุรี
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะภาคตะวันออกมีชลบุรีจันทบุรีระยองตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเพชรบูรณ์ชุมพรประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานี
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีระนองภูเก็ตและพังงาค่ะ
ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันนะคะมีคลื่นสูงราวสองเมตรค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ